แม่เข้าไปห้ามโดนไปด้วย
ล่าสุดคนในครอบครัวบอกว่าอยู่ไม่ไหวแล้ว

ไอ้เล็กไอ้เล็ก
ถามที่กู ไอ้เล็ก หน้าวิ่ง

นะ ไอ้ยิงมึงอะ ใช่ ใช่

เหมือนพ่อมึง

โอ๊ย

ค่ะ ที่ชื่อเล็กเนี่ยฮะเล็กเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดนะครับ

เมาอลวาดทำร้ายคนในบ้านนะครับเสื้อสีแดงนี่คือแม่นะฮะ
แม่ในเล็กอายุหกสิบแปดนะครับ ถูกเวียงจนกระเด็นอะ
ภรรยาเสื้อฟ้าภรรยาในเล็กนะ
มีพ่อเลี้ยงเสื้อลายสก๊อตนี่อายุหกสิบสามพ่อเลี้ยง
ญาติพี่น้องเข้าห้ามปรามโดนกันไปหมด
จังหวะนี้นี่คือทุ่มแม่ตัวเองเหวี่ยงแม่ตัวเองนะครับ
นี่ไม่รวมทำลายข้าวของในบ้านอีกนะฮะนี่หน้าบ้านนะครับ
มีน้องสาวอีกคนนะแต่ไม่เห็นในคลิปนะ
น้องสาวเนี่ยหนีออกประตูหลังบ้านไปแล้วโดนมาด้วยโดนด้วย
แล้วก่อนหน้านี้ก็โดนมาหลายรอบแล้วด้วย พ่อเลี้ยงนี่ทนไม่ไหว
ใช้ค้อนเนี่ยเครื่องใส่หัวในเล็กนะฮะจนเลือดอาบนะฮะ
เพื่อสยบความคลั่ง แต่กลายเป็นว่าคลั่งหนักไปอีก
จะเข้ามาเอาเรื่องพ่อเลี้ยงอีก จนตำรวจมาถึงนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจของสายตรวจที่ตะบนคลองแม่ลาย
ที่จังหวัดกำแพงเพชร คือมาถึงนี่ตำรวจมาถึงนี่
ความชุลมุนวุ่นวายก็ยังไม่จบนะฮะ ค่ะ
ทั้งสองฝ่ายคือในเล็กกับบรรดายาดยังไม่เลิกเลยฮะ
นี่เหตุการณ์นี้ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับ
ที่ตะบนคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

โอ้โห วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่บ้านหลังนี้ที่กำแพงเพชร
อยู่ที่หมู่ห้าตะบนคลองแม่ลายอำเภอเมือง
นี่ปิดอย่างนี้เลยนี่เอาไม้ตีเลย

เราได้คุยกับเจ้าของบ้านก็คือน้องสาวของในเล็ก

ก็เลยแยกย้ายไปอยู่ที่อื่นกันชั่วคราวก่อน

มีเธอก็คือก้อยกับแฟน

ส่วนแม่จะไปอยู่กับพ่อเลี้ยงที่นครสวรรค์ส่วนพ่อแท้เนี่ยมีภรรยาใหม่ก็แยกไปแล้ว
ในเล็ก พี่ชายของเธอก็อยู่บ้านกับเมียของเขา เธออยู่กับแฟนแล้วก็ลูกของในเล็ก ค่ะ
มกราคมเล็กเนี่ยมาอารวาสที่บ้านเอามีดมาฟันที่ประตูหน้าต่าง
แล้วก็ข้าวของรอบบ้านเลยเมาทะเลาะกับเมียมาตอนนั้นเธอยังต้องหนีไปอยู่บ้านยายเลยนะ
กลัวพี่ชายจะทำร้าย ส่วนเหตุการณ์ในคลิป ยี่สิบเก้า มกราคม เธอโทรหาแม่กับพ่อเลี้ยง
บอกให้มาช่วยซ่อมบ้านให้หน่อยอยู่อยู่ในเล็กพี่ชายขับรถกระบะมากับเมีย
แล้วก็เพื่อนรุ่นน้องอีกคนนึงแล้วก็เมียของเพื่อนรุ่นน้องด้วย
มาถึงเปิดเพลงเสียงดังลั่นหน้าบ้านไปหมดแล้วเดินตรงเข้ามาในบ้านมาเตะพัดลม
แล้วมาหาเธอกับแฟนของเธอนะ แฟนของเธอก็บังเอาไว้ แล้วเธอก็กระโดดหนีออกทางหน้าต่าง
หลังบ้านไปอยู่ที่ป่าข้างบ้านพี่ชายก็มาอารวาสนี่ตามคลิปเลยเมามาเลย
เธอบอกว่าในเล็กเนี่ยเวลาไม่เมาก็ดูปกติเงียบไม่ค่อยพูดเมาเมื่อไหร่
กลายเป็นอารมณ์รุนแรงแล้วมีปัญหาทุกครั้ง นี่ฮะ แล้วพี่ชายเนี่ยเวลาเมาเนี่ย
ชอบมาหาเรื่องเธอคาดว่าปมเหตุเนี่ยอาจเป็นเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็ได้
เพราะก่อนที่พ่อจะแยกกับแม่พ่อให้เธอแต่ในเล็กพี่ชายบอกว่านี่มันบ้านเขานะ

ครั้งนี้เขาเป็นคนประกาศว่า ให้ขนของออกจากบ้าน แล้วอย่าให้กูเห็นมึงในบ้านหลังนี้
ถ้ามึงไม่ตายอย่าเรียกกูว่าไอ้เล็กจากเขาอยากได้บ้านนะคะ
คือถ้าเขาเมาเขาจะพูดจิตสำนึกของเขาออกมาว่าเขาอยากได้อะไร
ถ้าเขาไม่โดนจับ คือหนูก็กลับมาอยู่ที่นี่ไม่ได้แน่นอน
หนูอยากดำเนินคดีอะค่ะเพราะว่ามันเกินมันเกินที่จะยกโทษอะค่ะ
คือมันมันไม่ไหวอะคือ ทุกครั้งที่เวลาเขาหายมาเขาจะพูดว่าเขาไม่ทำแล้ว
แต่คือหนูใช้ชีวิตอยู่กับแฟนหนูที่เป็นธอมอย่างนี้กับหลานหนูคนนึงอะ

ถ้าหนูหนีไม่ทันหนูก็ต้องเสี่ยงเองว่าหนูจะตายหรือหนูจะเจ็บ
นี่ขนาดเขาทุ่มแม่เขานี่ลูก น้องสาวไป
ไปแจ้งบุปการีเขาโทรไปอ้อนวอนแม่แม่เขาไม่เอาเรื่องแล้ว
ไม่เคยพูดขอแต่มีเมียเขาอะ เมียก็จะพูดว่าจะโอนบ้านให้น้องอะ
พี่เล็กเขามีสิทธิ์นะ ก็ยังบอกว่ามีสิทธิ์จริงมีสิทธิ์อยู่กันได้
แต่การจะมอบให้ต้องน้องคนเล็กนี้ได้แต่จะกลับมาอยู่กันเฉยๆอยู่
ฉันพี่จะน้องได้ แต่มาโอนมามาขอสิทธิ์ที่จะโอนแบ่งครึ่งกันไม่ได้
เขามีแล้วเขาก็ไม่น่ามายุ่งแล้วแบบว่าเวลาเขาเมาเขาจะเหมือนกันเลยก็ผัวก็เมีย
อันนี้พ่อแท้นะฮะคือในแง่กฎหมายนี่พ่อเขาพูดถูกนะ
คือถ้าพ่อเขายังอยู่เนี่ยมันเป็นที่เป็นบ้านของพ่อเขามีสิทธิ์จะมอบให้ใครก็ได้นะ
ไม่ให้ลูกสองคนยังได้เลยนะ แต่ถ้าพ่อไม่อยู่โดยที่พ่อยังไม่ได้มอบให้ใครเนี่ย ค่ะ
ลูกทายาทจะมาสิทธิ์คนละครึ่งอะไรก็ว่ากันไป
เพราะฉะนั้นในเล็กจะมาโกรธไม่ได้นะถ้าพ่อเขาจะให้น้องสาวอะ
ส่วนแม่นะฮะเราได้คุยด้วยนะครับแม่เนี่ยไปอยู่กับสามีใหม่นะฮะ
ก็คือพ่อเลี้ยงในตอนนี้ไปอยู่ที่นครสวรรค์แล้วอยู่ไม่ได้แล้วที่นี่กำแพงเพชร
แต่แม่บอกว่าแม่ไม่โกรธเล็กนะ แม่ให้อภัยได้เพราะลูกคือดวงใจ
ยังพร้อมเป็นกาวใจระหว่างพี่กับน้อง
หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่ถูกเวียงไปขนาดนั้นเนี่ย
บอกไม่เป็นไรแม่ไม่ติดใจแต่คุยกับน้องสาวแล้วเขาบอกยังไงจะเอาเรื่องกับพี่ชายให้ถึงที่สุด
จะดำเนินคดีให้ได้ซึ่งแม่ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของฝ่ายน้องสาวเขา

ก็ด่ากับแม่ก็อภัยได้ไง แม่อภัยได้เพื่อลูก
ลูกคือดวงใจเข้าใจไหม
คราวนี้แม่ก็ประสานไปทางน้องว่าหนูเอาไหมพี่อย่างนี้อย่างนี้หนูไม่เอาหนูคิดหมด
คิดมาตั้งแต่วันขายของวันของเสียวันหนูออกจากบ้านหนูไม่เอายังไงหนูก็จะเอามันติดคุก
ก็แต่แล้วแต่แต่แม่ไม่เอาคือลูกเหมือนกัน
ทีนี้เล็กอะเล็กจะว่ายังไงนะฮะเราไปที่บ้านไม่เจอนะครับแต่ได้โทรศัพท์ไปถาม
ฮะ คุณบอมอภิวัตก็เลยโทรไปคุยกับเล็กโอ้นี่บ้านเขาก็มีนะที่ทางก็เยอะแยะ นี่ ค่ะ
เล็กรับโทรศัพท์เล็กบอกโอ้โหวันนั้นผมยอมรับผมเมามาก
นี่อยากจะไปเคลียร์กับน้องสาวเรื่องที่ทำบ้านพังอยู่เหมือนกันอยากจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
แล้วขอยืนยันว่าตัวเขาไม่มีปัญหาเรื่องบ้านของพ่อด้วยไม่ได้อยากได้เลย
เพราะผมก็มีบ้านของผมอยู่แล้วจะ ไปอยากได้ของเขาทำไม ค่ะ อ้าว อย่างที่ว่าผัวผมแตก ถ้าหัวพี่แตกอะเลือดขึ้นหน้าพี่จะเป็นยังไง พี่เข้าใจผมไหม และคราวเนี้ย แม่ อีตอนผัวเขาตีตีหัวผมอะ แม่เขาไม่ อืม อืมอืมอืมครับ ครับ
ไม่เคยรักไม่ไม่เคยแคร์ผมเลย แต่ที่ผมจะไปตีทำร้ายร่างกายผัวเขา เขาก็มาบังกันไปบังกันมา ผม ถึงผลักนี่ไงอืมอืม อืม
ผมเป็นพี่คนโตนายทะเบียนบ้าน ไม่มีประเด็นที่ว่าแบ่งแยกบ้าน ครับ อื

หมายความว่าเราเราอยากจะได้บ้านหรือยังไงครับ
แบบ เอา ไม่ครับไม่ให้ เพราะตอนเนี้ยเพราะตอนเนี้ยผมก็มีของผมอยู่แล้วรถ ล้างผมก็มีสองสามคัน อืม อืมอืมอืม
แล้วผมทำไมจะต้องเอาไปเอาตรงนั้นพี่
อืม
ตรงนั้นก็ส่วนของน้องมันก็ผมให้น้องมันอยู่
นี่เล็กเขาบอกผมก็ถูกจนหัวแตกเนี่ยแต่แม้ก่อนหัวจะแตกเนี่ยเล็ก
คุณเล็กเนี่ยโอ้โหเนี่ยคุณเล็กเองก็ก่อนที่ว่าพ่อเลี้ยงอะไร

หรือก่อนหน้านี้จะมีอะไรยังไงมากกว่านี้อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ

ทุกผู้ชมครับทางคดีนะฮะสพเมืองกำแพงเพชรบอกว่า
ตัวของในเล็กก็มาแจ้งความว่าถูกทำร้ายไว้เหมือนกันนะฮะ

เอาคลิปวงจรปิดมาแจ้งความเหมือนกัน
เกลี่ยกันก่อน ถ้าเจรจากลายเกลี่ยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ ก็ต้อง
ดำเนินคดีกันไปตามกฎหมายก็ตามหลักฐานที่แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายมี